ใครที่เป็นเยาวรุ่นหรือว่าเหล่าวัยรุ่นช่วงนี้ที่เขาฮิตกันก็คือนี่แหละสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตเอยมันก็เลยทำให้ราคาพวกไอ้เซิร์ฟสเก็ตหรือสเก็ตบอร์ดเนี่ยสูงราคาแพง
ช่วงนี้หาไม่ได้ก็เลยทำสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถทดแทนได้
แต่มันทดแทนได้จริงหรือเปล่าไปดูเซิร์ฟสเก็ตรุ่นใหม่กันค่ะ
นี่เป็นไงและนี่คือมิติใหม่ของวงการเซิร์ฟสเก็ตค่ะคุณ
คุณพี่คนนี้เนี่ยเขาใช้เขาเรียกอะไรอะคุณแบบนี้

เลสไม้ใช่ไหม

ฉันไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกศัพท์สิ่งของชิ้นนี้ว่าอะไร
แต่ว่าเขาน่าจะเป็นพาเลสไม้
เอาพาเลสไม้ที่วางของมาติดกับล้อของสเก็ตบอร์ด
คือเซิร์ฟสเก็ตแหละอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟไม่ใช่สเก็ตบอร์ด
เพราะว่าตัวเซิร์ฟสเก็ตมันจะต้องมีตัวทรัคข้างหน้าที่มันไม่เหมือนกัน

สเก็ตบอร์ดก็คือมันโยกซ้ายขวาไม่ได้
แต่เซิร์ฟสเก็ตก็คือเรียนแบบการเล่นของคลื่นของคลื่นในทะเล
มันก็เลยเป็นเซิร์ฟมันก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้แบบนี้

คือเขาเนี่ยมีเนื้อหาในโพสต์บอกว่าแผ่นนี้เล่นได้นะ
หลังจากที่เล่นแผ่นนี้ได้แล้วคือคุณจะไม่กลัวแผ่นไหนอีกต่อไปในโลกนี้
ขนาดนั้นและตอนนี้ก็คือปวดเข่าปวดขาขอลาหนึ่งวันนะคะ
ซึ่งไอเดียเซิร์ฟสเก็ตตัวนี้ค่ะมันเกิดขึ้นมาจากการที่ภรรยาของพี่เขาเนี่ย

แล้วเล่นไปเล่นมาก็เลยติดใจ
ก็เลยลองแบบทำดูก็คือเป็นไอเดียที่ดีนะคะ
จริงอันนี้ไม่ได้แนะนำให้ให้เอามาทำแบบนี้นะ

ในราคาที่มันถูกลง

หรือว่าเราจะเอาแผ่นสเก็ตบอร์ดมาก็ได้ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีตัวแบบอแดปเตอร์
ในการใส่ให้ล้อมันสามารถบิดได้อะไรอย่างนี้

เพราะมันมีข่าวออกมาว่าล้มทีเจ็บกันเนี่ย

สิ่งสำคัญในการเล่นกีฬาต่างเอ็กซ์ตรีมแบบนี้
ก็คือการใส่แบบว่าอุปกรณ์เซฟตี้ป้องกัน
ค่ะศอกเข่าข้อมือศีรษะนะคะ

ต่างประท่งต่างประเทศก็มีข่าวแบบนี้ให้เราเห็นกันเยอะ

ดิฉันก็เคยเห็นเหมือนกันก็น่ารักดี
แต่ว่ายังมีอุปกรณ์เซฟตี้ก็ปลอดภัยที่สุดนะจ๊ะ